คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศของการเดินทางของประชาชนในจังหวัดต่าง

โดยเฉพาะจากพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
แล้วก็ต้องต่อรถเข้ามายังสนามหลวงเนี่ยนะครับ
เป็นจุดที่มีบริการรับส่งประชาชน
โซนของภาคเหนือและภาคอีสานเข้าสู่สนามหลวง
เราติดตามรายงานจากคุณเคมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ประชาชนจำนวนมากเข้าแถวรอคิว
เพื่อที่จะใช้บริการรถ shuttle bus
เพื่อเดินทางไปยังพระบรมมหาราชวังนะคะ
โดยทางภาครัฐเอกชนรวมถึงจิตอาสา
ก็เข้ามาให้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ
ประชาชนเข้าแถวต่อคิวรอรถชัตเติลบัส
กันตั้งแต่เช้ามืดค่ะ บริเวณ ฟิวเจอร์พาร์คสเตชัน
ซึ่งเป็นจุดจอดรถรับส่งผู้โดยสารจากต่างจังหวัด
รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามายังกรุงเทพมหานคร
บางคนมารอขึ้นรถกันตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาค่ะ
บางคนมา ห้านาฬิกา โดยตั้งใจว่าจะเข้าไปกราบสักการะพระบรมศพ
ใช่ค่ะตั้งใจมากเสาร์ที่แล้วก็ไปค่ะลูกเสาร์ที่แล้วก็ไป
ฝนตกแรงมากก็เปียกกลับมา
แต่ว่าเราไปแล้วแถวไม่ถึงก็กลับมา
ก็ตั้งใจว่าเสาร์นี้จะออกแต่เช้าตื่นตีสี่เพื่อมารอ
พอได้ข่าวว่าตรงนี้มีรถใช่ไหมคะก็ก็เลยมาที่นี่
เพื่อรองรับประชาชนที่คาดว่าจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพิ่มขึ้น
เนื่องจากเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์อยู่ในช่วงวันหยุดยาว
และเป็นวันที่จะมีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ที่หน้าพระบรมมหาราชวัง ทางองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
หรือขสมก กรมขนส่งทหารอากาศ ขสทอ ก็ได้เพิ่มรถรับส่งให้เพียงพอ
ต่อความต้องการของประชาชน
ครับวันนี้น่าจะมีมากครับผมจากที่วิ่งมาทุกวันนะครับ
เพราะวันวันนี้ก็จะ ต้องดูนิดนึงครับผมแล้วก็จะแจ้งให้เจ้านายทราบ
แล้วก็ให้เสริมรถขึ้นครับ
ซึ่งการเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเข้าไปยังพระบรมมหาราชวัง
ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึง สองชั่วโมงค่ะ
อีกจุดที่มีการให้บริการนะคะ ก็คืออยู่บริเวณตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
ซึ่งตรงนั้นนะคะก็จะมีรถให้บริการค่ะราวสิบเที่ยวต่อวันนะคะ
นอกจากนี้ค่ะถ้าใครนำรถมาเองนะคะ ก็จะมีบริการที่จอดรถที่บริเวณฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ แปดร้อย คันค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ